กลับมาในช่วงนี้ค่ะไปที่บุรีรำคุณผู้ชมค่ะ
มันมีกรณีที่ผู้ชายคนหนึ่งอายุ สามสิบแปด ปี
หายตัวไปลึกลับในป่าเขาอังคารจังหวัดบุรีรำนะคะ
วันนี้ตำรวจก็เรียกเพื่อนชายคนสนิทอืม
มาสอบปากคำนะคะเป็นผู้ชายอายุ
พบประเด็นที่น่าสนใจว่ามันมีความสัมพันธ์ในเชิงหึงหวง หลังจากอ่าที่มีการคือไปชวนผู้ชายอีกคนนึง เดี๋ยวอะ ยังไง
ร่วมหลับนอนกันในลักษณะเซ็กหมู่
ซึ่งตำรวจบอกประเด็นนี้ก็จะต้องตามสืบต่อไปนะคะ
ตำรวจสพเฉลิมพระเกียรติที่บุรีรำเชิญตัวนายจารุพัฒน์
หรือว่าในต้นตรวจมันคายุสามสิบสามปี
คู่รักชายรักชายมาให้ปากคำนะคะ
เพื่อที่จะหาข้อมูลการหายตัวไปของนายนัฐกรหรือในต่อค่ะ
ในต้นเนี่ยบอกว่าเขากับในต่อเนี่ยเป็นแฟนกันมากว่าสองปีแล้ว
ในต่อมาค้างที่บ้านประจำเลย สี่ห้า เดือนที่ผ่านมา
ปฏิเสธที่จะมีความสัมพันธ์ด้วยมีเพศสัมพันธ์ด้วย
เขาก็คิดว่าน่าจะมีผู้ชายคนใหม่
หลังจากนั้นเขารู้จักกับผู้ชายอีกคนนึงอยู่ที่อำเภอกาบเชิงสุรินทร์
ก็นัดกันจะมาเปิดห้องมีความสัมพันธ์กันนะคะ
พอในต่อรู้เรื่องขอตามมาด้วย
กะว่าจะมีการหลับนอนกันแบบสามคน
แต่พอมาเจอหน้ากันเนี่ยในต่อไม่ชอบผู้ชาย
คนที่มาจากสุรินทร์ก็เลยเปิดห้องแยกกัน
ผู้ชายคนที่มาจากสุรินเปิดห้องนอนคนเดียว
เช้ามาเขาเดินทางกลับในต่อก็ไปนอนที่บ้านของในต้นนะคะ
วันที่หกเขากับในต่อมีปากเสียงทะเลาะกันรุนแรง
หึงหวงนี่แหละก็เลยไล่ในต่อออกจากบ้าน
ตอนนั้นในต่อเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าแล้วออกจากบ้านไป

จนกระทั่งเขาบอกเขามาทราบว่าในต่อหายตัวไป

ก็บอกว่าถ้ามีชีวิตอยู่ขอให้กลับบ้านค่ะ
ใช่แต่ว่าแต่ว่าโดยส่วนตัวผมไม่ชอบ ไม่ชอบหมู่อย่างเงี้ยครับ ใช่ พอไปปั๊บก็จะก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับคือไม่ได้ทำอะไรกันก็จะไปนอนอย่างนี้กัน พออยู่สองคนเขาก็ไม่ให้
เงี้ยครับ นัดเจอกันดูหน้าปกติครับวันนั้น ก็คือถ้าถูกใจก็อาจจะ เปิดห้องด้วยกัน ใช่ครับแต่วันนั้นแต่วันนั้นตอบไม่โอเคก็ก็ตักให้เพื่อน
คนหนึ่งนะเขาไปเปิดห้องของเขาเอง
คนนั้นเขาไม่รอครับ เนี่ยก็เป็นประเด็นที่ตำรวจเขาไปสืบมาในตอนนี้นะคะ
แม่ของในต่อเองบอกว่าสงสัยในต้นเพื่อนของลูกชายมากที่สุด
เพราะว่าแม่บอกว่าทำร้ายลูกเขาประจำนะคะ
อยากจะให้ตำรวจหาตัวลูกชายมาให้เจอโดยเร็ว
เพราะว่าเรื่องทั้งหลายจะได้กระจ่างว่าตกลงเกิดอะไรขึ้น

ยังไม่รู้สาเหตุด้วยว่าสาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไรค่ะ